เรื่องของคนรักสัตว์ผมว่าคนรักสัตว์เนี่ยดูข่าวนี้แล้วน้ำตาซึมสงสารมันจับใจเลยคุณผู้ชมนี่ข้าง
แล้วไปถามว่ายิงทำไมอ๋อก็หมามันชอบมากินไก่ ก็เลยเอาปืนยิงตาซะเลยครับ เอ้า มันก็ตาเต็มเต็มปะนี้ไม่รู้นะ เอ้ยยังไงมันก็เป็นหมาเนอะ เออแล้วมันก็มีชีวิต ค่ะ
แล้วเลือดอาบแบบนี้เลยอะแล้วตาบอดไหมอะ ตาบอดสิ
ชื่อว่าเจ้าอาซันมันอายุแค่หกเดือนเป็นลูกหมามันตัวเท่านี้แหละ
นะฮะคุณผู้ชมก็มันลูกหมาเนอะแล้วมันก็โดนยิงเลือดอาบบาดเจ็บ
อยู่ใต้ถุนบ้านที่จังหวัดตรังนะครับนะแล้วที่สำคัญนะ
มันมีลูกแก้วอะคือคนยิงเอาลูกแก้วยิงมันอะเอา
มีลูกแก้วฝังในดวงตามันคุณผู้ชมมันมันต้องทรมาน
มันทุรนทุรายขนาดไหนอะดูสภาพมันดินะครับทีนี้เนี่ย
ทางด้านของผู้เป็นเจ้าของหมาชื่อว่าคุณเชษอายุสามสิบห้าปี
ก็โอ้ยสงสารมันแล้วก็ไปช่วยเหลือมันนะฮะคือคุณเชษ
บอกแบบนี้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มของวันที่หก
ที่ผ่านมาอาซันเนี่ยเป็นลูกหมาจริงแล้วมันขาพิการ
หลังมันก็แอ่นเพราะมันโดนรถชนแค่นั้นมันก็น่าสงสารมากพออยู่แล้ว
แต่เพื่อนบ้านอายุสามสิบหกปีเนี่ยนะใช้ปืนยาวอัดลมกระสุนเป็นลูกแก้ว
ยิงใส่ตามันเพราะเขาอ้างแบบนี้ว่าอาซันเนี่ยมันไปกินไก่ของเขา
แต่ว่าสาเหตุจริงที่เพื่อนบ้านทำเนี่ยมันอาจจะมาจากสาเหตุอื่นก็ได้
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาเนี่ยไม่ค่อยชอบหน้ากันกับตัวของเจ้าของหมาเหมือนกัน
แล้วก็มีปัญหากับครอบครัวของอาซันเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ค่ะ
น่าจะไม่ใช่กับเรื่องไก่หรอกอาจจะแบบแก้แค้นเจ้าของหมาหรือเปล่า
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันก็ไม่ควรทำกับเจ้าหมาแบบนี้ใช่ไหม
ไป ค่ะ เออมันก็เกินไป หลังเกิดเหตุตนเองไปแจ้งความแล้วครับ
ตำรวจก็ลงพื้นที่ก็ไปยึดปืนได้สองกระบอกจากคนที่ยิงหมา
โดยที่ไม่รู้นะฮะว่ามีการแจ้งข้อหาไปถึงไหนอันนี้หมายถึงว่าเจ้าของหมาไม่รู้ว่าตอนนี้
ตำรวจมีการแจ้งความดำเนินคดีกับคนยิงหมาไปถึงไหนแล้ว
ดำเนินการไปยังไงบ้างแล้วเพราะว่าอะไรคนที่ก่อเหตุก็ยังมาลอยนวลพูดจาเยาะเย้ยกันอยู่เลยอะ
สุดท้ายแล้วอยากจะให้ตำรวจออกมาพูดถึงความคืบหน้าหน่อย
ว่าพฤติกรรมเขาเป็นแบบนี้แล้วยิงหมาขนาดนี้แล้วแล้วทำไมคนที่ทำยังลอยนวลอยู่ได้
อันนี้มันถือการผิดพรบคุ้มครองสัตว์เป็นการทารุณกรรมสัตว์หรือเปล่า
ฟังเสียงเจ้าของอาซันหน่อยนะครับ มีคนมายิงมันครับ
ใจรู้ว่ามาจนจัดมันหมากัน ปีถึงก็ก็เลยมาว่าตัวคนมันไม่เคยตู้กันอยู่เลย
ต้องการวิ่งมาเราให้เราช่วยแต่เราก็ไม่รู้ที่ช่วยก็ปลือกันครับ ความทรมานของเขามันคือเขาเจ็บมากเลยอยากให้รับผิดชอบในการที่ว่าการกระ
มันจะปลอดภัยนะแต่อากาศมันเปลี่ยน
มันต่ำขืนว่ายึดขืนแต่ว่าแต่เมื่อในกรณีมากกินเคยแบบนี้
เราก็หยิกกะตีมันก็เป็นนั้นที่สมควรเลยไม่น่าที่เอาปืนไปยิงก็กันขนาดนั้น นี่นะสุดท้ายแล้วนะถึงแม้อาซันมันจะปลอดภัยนะแต่อาการมันเปลี่ยน

นอกจากกฎหมายก็กฎแห่งกรรมเพราะว่าสัตว์มันก็มีชีวิตเหมือนกันนะคะ